เมื่อสักครู่นี้เราเห็นแล้วเด็กเขาทำขนมกันหลากหลายอย่าง
เขาก็รู้จักขนมกันไปเยอะแยะมากมายนะ
แต่ว่าเชื่อว่าขนมชนิดนี้เด็กอาจจะยังไม่รู้จัก
เพราะว่าเป็นขนมโบราณทางภาคใต้

มบำบะเป็นขนมพื้นบ้านโบราณหาทานยากมากเลย
เขาจะทานคู่กับชาหรือกาแฟตอนเช้า

ใช่แล้วสมัยก่อนวิธีการทำมันยากมันยุ่งยากมากเลย
เขาก็เลยไม่ค่อยมีการทำกันต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
แต่วันนี้ค่ะจะพามาสืบสารการทำขนมชนิดนี้
กับชาวบ้านตะโละใสตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูน
ชาวบ้านที่นี่เขามีการสืบทอดการทำขนมชนิดนี้จากรุ่นสู่รุ่นเลยนะ
คุณพี่ปียวัลปากบารานะคะประธานศูนย์เรียนรู้ชุมชน
ปากน้ำตัดเย็บและขนมพื้นบ้านบ้านตะโละใสบอกว่า
นี่คุณขนมชนิดนี้มันมีวิธีการทำคล้ายกับขนมโค
คุณเคยทานขนมโคไหมคล้ายขนมต้มอะ
ขนมโคมันจะเหมือนขนมต้มอะค่ะที่มันจะมีคลุกมะพร้าวด้านนอก
แล้วมีไส้เป็นน้ำตาลข้างใน นั่นแหละแต่อันนี้ค่ะมันมีไส้มะพร้าวเหมือนกัน
แล้วก็มันมีถั่วบดคลุกอยู่ด้านนอก ถ้าขนม โคมันจะเป็นมะพร้าวด้านนอก น่าทาน มาก
การทำนะคะเริ่มจากการทำไส้จะใช้มะพร้าวอ่อนที่ยังมีเปลือกสีเขียวอยู่นะ
ขูดค่ะแล้วเอามะพร้าวอ่อนไปกวนกับน้ำตาลแดงก่อน
หรือว่ากวนกับน้ำตาลอ้อยเนี่ยแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมอันนี้คือไส้มันนะ
ตัวไส้มันเสร็จแล้วก็มาทำสวนแป้งนะคะแป้งก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวนี่แหละ
มันนวดกับน้ำก่อนแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็คลึงไปใช่ไหม
พอคลึงแล้วเอาไส้ยัดปุ๊บแล้วก็ห่อ
หลังจากนั้นเอาไปต้มในน้ำเดือดเลยค่ะน้ำเดือดต้องต้มใบเตยไว้นะ
ให้มันมีความหอมเพราะขนมมันจะน่ารับประทานมากขึ้น
พอลงไปต้มในน้ำเดือดลักษณะคล้ายบัวลอยพอมันสุกมันจะลอยตัวขึ้นมา
ตักขึ้นมาค่ะเสด็จน้ำปุ๊บก็เอาไปคลุกกับถั่วเขียวที่กระเทาะเปลือกออก
แล้วก็คั่วบดละเอียดเป็นผงแล้ว ถั่วเขียวเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ถั่วเขียวคั่วแล้วก็บดจนเป็นผงมันจะมีกลิ่นหอมของถั่วไง
คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ทำขนมให้มันแบนลงตีให้มันแบนลงไปนิดนึงแบบนี้
ด้วยการใช้มือกดหรือตบลงไปนะคะ
ชาวบ้านก็เรียกขนมชนิดนี้ว่าขนมบำบะ
แล้วก็กลายเป็นที่มาของชื่อขนมนั่นเอง
เพราะว่าการตบหรือการกดลงไปภาษาถิ่นเขาเรียกว่าบำบัก

ทุกวันนี้ชาวบ้านบางคนเนี่ยนะเขาจะทำใส่กล่องหรือทำใส่ถุง
หรือว่าใส่กระทงอะไรแบบนี้ไปวางขายตามพวกร้านน้ำชาค่ะ

ราคาชิ้นละสามบาท

ทำยากมากราคาชิ้นละสามบาท

แต่ว่าถ้าเป็นขนมบำบะฝีมือพี่ปิยวัลนะ
จะใส่ใบตองแบบนี้จัดเป็นเซตเป็นชุด

นี่ค่ะหนึ่งชุดก็จะมีแบบนี้สองชิ้นนะคะ
ใครอยากจะไปลิ้มลองขนมบำบะสูตรโบราณเลยนะ
สามารถตามไปชิมกันได้ที่บ้านตะโละ

เขาจะต้องซื้อมาจากที่ไหนนะสตูน

ที่ละงูเอามาฝากคุณใบตองถึงที่กรุงเทพ กี่วันแล้วเนี่ยจะกว่าจะได้กิน
นั่งรถมาที่หาดใหญ่ขึ้นเครื่องบินจากหาดใหญ่สงขามากรุงเทพ
นั่งรถเมย์จากกรุงเทพมาวิภาวดีจากวิภาวดี
ฝากไว้ฝากไว้ดิฉันยังไม่ตื่น

อาบน้ำแปลงฟันแปลงฟันเสร็จแต่งตัว

คุณไปสร้างความลำบากใจให้คนที่เขาเอามาให้อีก

ไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันมีโอกาสไปสตูนนะ

จริงค่ะแหมของดีนะมีทั่วทุกถิ่นแดนไทย